กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
วินาทีนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องกีต้าจากกรุงเทพมหานคร
ที่จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ใช้โอกาสให้เต็มที่นะครับ แต่ขอถามหน่อยว่าครอบครัวเรา
เตรียมตัวมามากน้อยแค่ไหนครับ คิดว่าสู้ได้ครับ
คิดว่าได้ครับ กีต้าล่ะลูก ตั้งใจมาเต็มร้อยไหมวันนี้
เต็มค่ะ ทำเพื่อครอบครัวเรานะ
เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องกีต้ามาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
กีต้ารู้สึกยังไงบ้างลูกที่มายืนตรงนี้ ตื่นเต้นค่ะ
สมาธิดีนะลูกนะเหมือนอยู่ในบ้านเรานะครับ
แต่คนอาจจะเยอะสักนิดนึงในวันนี้แต่ก็อาจจะมีไฟด้วยเพราะว่า
เราไม่สามารถปิดไฟจัดรายการกันได้ลูกนะ สบายนะลูก
เอาล่ะกีต้าสมาธิดีนะเดี๋ยวมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน
กีต้าต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องไหน
พอเห็นปั๊บแล้วกีต้ามั่นใจเลือกอันนั้นไว้เลยนะลูก
แล้วเก็บทั้งหมดที่เหลือเนี่ยเอาไว้ให้คนในครอบครัวตอบนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้เรื่องที่หนึ่งไส้กรอกทอด
เรื่องที่สองเขตน้องจอกเรื่องที่สามหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เรื่องที่สี่ภาษาไทยปหนึ่งเรื่องที่ห้าบ้านของเรา
เรื่องที่หนึ่งไส้กรอกทอดค่ะ เรื่องที่หนึ่งไส้กรอกทอดครับ
ทำไมถึงเลือกเรื่องไส้กรอกทอดลูก ก็เป็นงานที่เราถนัดค่ะ
ไส้กรอกเราขายยังไงครับ ลูกละหนึ่งบาทค่ะแล้วก็มีแถมให้ด้วย
ซื้อเท่าไหร่ถึงจะแถมแล้วจ๊ะแม่ค้าจ๋า ถ้าห้าบาทก็แถมอีกหนึ่ง
สิบบาทก็แถมอีกหนึ่ง งั้นขอซื้อแบบสิบบาทแล้วแถมหนึ่งเดียวไม่ได้เหรอจ๊ะ
แม่ค้า กีต้าลูกขายที่ไหน โรงเรียนลีลาราชอุปถัมภ์ค่ะ
ชั่วโมงที่หกท้ายชั่วโมงค่ะจะลงมาขายกันค่ะ
เอาล่ะลูกเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องไส้กรอกทอดนะ
กีต้าสมาธิดีนะคะพร้อมไหม

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

กรอกแบบนี้ใช่ไหมลูกที่หนูทอดขาย
ก็จะมีไส้กรอกมีถ้วยนะครับมีที่คีบให้นะคะ
และมีซอสมะเขือเทศนะครับแล้วมีไม้ซ่อม
ทำออกมาแบบนี้ห้าชิ้นต่อหนึ่งถ้วย

เชิญน้องเมย์กับน้องดีน่ามาเป็นผู้ช่วยครับ
แม่ค้าสาวสวยของเราน่ารักแขกมาก
ยิ้มตลอดเวลาเลยนะน้องเมย์หนูว่ายิ้มเก่งมากเลย
หนูแบ่งหน้าที่กันแล้วนี่คือตัวอย่างนะลูกนะ
เดี๋ยวพี่เขาจะเป็นคนคีบไส้กรอกใส่ถ้วย

ตั้งไว้เฉยลูกไม่ต้องไปเสิร์ฟนะเสิร์ฟไปก็หมดลูก
โจทย์และกติกานะลูกนะว่า
รีบไส้กรอกนะลูกใส่ถ้วยแล้วก็ลาดด้วยซอส
ถ้วยละห้าชิ้นจำนวนยี่สิบถ้วยภายในเวลาสามนาทีครับ
ที่โรงเรียนมีวันงานตลาดนัด
หนูเลยไปซื้อไส้กรอกทอดมาขาย
พอได้ยินโจทย์ข้อนี้หนูก็คิดว่าน่าจะทำได้ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
หก เจ็ด แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม

ยี่สิบ
ถ้วยทำได้แต่เวลาสามนาที
ถ้าเด็กน้อยช่วยกันสามคน

หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปลูก

เรื่องที่เหลือก็คือเขตน้องจอก

ทำไมเลือกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐให้กับพ่อคะ

ไม่รู้ว่าจะโดนใจคุณพ่อหรือเปล่านะครับ

ขอเชิญคุณพ่อยูซุปมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เพราะว่าคำถามนี้เกี่ยวกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจริงนะครับ

หนังสือพิมพ์แต่ละฉบับก็จะมีข่าว

กีฬาข่าวบันเทิง

แล้วก็จะเป็นคอรัมป์ต่าง
คอลัมป์นี่ก็จะมีนักเขียนที่โด่งดังเลย

คู่กับไทยรัฐเรามานานเหมือนกันนะครับ

คอลัมนิสต์ชื่อว่า

คุณพ่อเคยจะพอผ่านชื่อนี้บ้างไหมครับ

ค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยเราพ่อต้องนึกถึงให้ดีนะ ครับ
แต่ว่าขอให้ไปในทิศทางที่ดีนะครับ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
คอลัมป์หน้าบันเทิงที่เขียนโดยแจ๋วริมจอ
มีชื่อว่าอะไร

ปกติผม ไม่ได้ดูข่าว
แล้วก็ผมก็ไม่เคยได้อ่านหนังสือ
ที่ตอบไปเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะถูกไม่ถูก

ตัวเลือกที่สามบันเทิงไทยรัฐครับ
ถ้ายูซุปยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่มาเรียมขึ้นมาตอบ
เรื่องที่เหลือก็คือเขตน้องจอก

ทำไมมั่นใจตอบเรื่องบ้านของเราให้แม่มาเรียมครับ
เขาอยู่บ้านตลอดเขาทำนู่นทำนี่

เชิญแม่มาเรียมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วมันมีเสาไฟฟ้าด้วย
เสาไฟฟ้าเนี่ยห่างจากบ้านเราประมาณกี่ก้าวเอ่ย

เสาไฟฟ้าเนี่ยมันมีตัวอักษร

เพราะว่าสิ่งที่เราจะถามเนี่ย
ก็คือเสาไฟฟ้าที่อยู่ตรงหน้าบ้านนี่แหละครับ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวอักษรและตัวเลขบนเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน คืออะไร

ตัวเลือกที่สองม
ตัวเลือกที่สามนอ

พอได้ยินโจทย์แล้วเราก็รู้สึกหนักใจค่ะ

ตรงนี้มันจะมาเป็นคำถามของบ้านเราค่ะ
ตัวเลือกที่สี่มห้าแปดค่ะ

ตัวเลือกที่สี่มห้าแปดครับ
ยังไม่หมดหน้าที่เหลืออีกหนึ่งข้อ
เรียมจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตครับ

ขอเชิญน้องดีน่ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
นีน่าลูกกี่ขวบแล้วคะ

ได้นิดนึง นิดนึง
เหมือนกันนะเนี่ยนิดนึงอะลองสักสิบตัวที่ลูกอะลองซิลองท่องกอไก่ดิ
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู งอจริง

มันทำไมเบาลงเบาลงอะลูก ยิ่งท่องยิ่งเบาลงไปอะลูก หิวข้าวปะเนี่ย
ฮะ หิวนม หรือยังไงลูกบอกสิ เออเอาได้นะได้นะ
แล้วหนูเรียนการผสมคำหรือยังอย่างเช่นกอากาอย่างเงี้เรียนยังลูก
คุณครูเริ่มสอนยัง เออสอนแล้วนะคะ เอาละดีน่าพร้อมที่จะตอบคำถามยังคะ

ถ้าพร้อมแล้วฟังคำถามเลยนะสมาธิดีเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พยัญชนะที่ผสมสระอาในตัวเลือกใด ไม่ได้หมายถึงญาติฝั่งพ่อ
ตัวเลือกที่หนึ่งป้า ตัวเลือกที่สองน้า ตัวเลือกที่สามอา ตัวเลือกที่สี่ย่า
หนูเรียนผสมคำแล้วค่ะกอไก่สระอาอ่านว่า กา ขอไข่สระอาอ่านว่าขา

นีน่าเลือกตัวเลือกที่สามอาค่ะ
ข้อแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องกีต้าจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ว่าจะสามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งหมดสี่ข้อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
ยังยังไม่หมดเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษนะครับให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
ในช่วงกุญแจต่อชีวิตมาลุ้นกันต่อครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านมากน้อยเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง